คุณผู้ชมไปดูแมลงสาปเยี่ยมไข้กันหน่อยค่ะ
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
มีแมลงสาบบินว่อนห้องของผู้ป่วยแบบนี้เดินอยู่ตามกำแพงมั่ง
เดินอยู่ตามเตียงมั่งเนี่ยนะคะเป็นเป็นแมลงสาปที่โผล่ไต่ไปไต่มา
ผู้หญิงซึ่งเป็นผู้ป่วยเขาถ่ายเอาไว้จากเตียงคนไข้
ตึกอายุรกรรมโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะคะ
บอกว่ามาโรงพยาบาลนี้สองครั้งก็เจอทั้งสองครั้งนั่นแหละ
ถามว่ามันเยอะไหมไม่เยอะแต่มันน่ากลัวแล้วก็แสดงถึง
มันจะต้องมีอะไรสกปรกอยู่แถวนี้สิมันถึงมีแมลงสาปเนี่ยนะคะ
พอเธอเอาเรื่องนี้ไปถามคุณหมอโดยเอาคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานหมอ
หนูเห็นแมลงสาปเนี่ยมาเกาะเตียงหนูค่ะหมอบอกว่าหมอก็เคยเห็น
แก้ปัญหาเนี่ยพยายามอยู่แล้วก็อย่าลืมนะ
เอาเรื่องนี้ไปบอกพยาบาลในห้องด้วยนะคะเธอก็เลยเอ้า
คุณหมอยังไม่รู้เลยยังให้ดิฉันช่วยเลย
งั้นเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กดีกว่าเพราะว่าเป็นห่วงสุขอนามัยของคนไข้คนอื่นๆนะคะ
อย่างที่ที่ฉันระบุไปว่าเป็นโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรประการค่ะ
ล่าสุดทางโรงพยาบาลสมุทรประการออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้ว
บอกโรงพยาบาลไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องความสะอาดเรื่องสุขอนามัยนะ
ให้บริษัทเข้ามาดูแลแล้วเรื่องการกำจัดสัตว์กำจัดแมลงซึ่งเป็นภาหะ มาทุกหนึ่งเดือนค่ะ
แต่มีข้อจำกัดหลายอย่างที่ยังทำให้แมลงสาปและสัตว์กัดแทะ
เห็นเป็นระยะแบบนี้ซึ่งทางโรงพยาบาลจะเข้มงวดมากกว่านี้ค่ะ